อตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันเลย

คงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ส่วนใครที่ชอบทานเห็ดมาดูซิว่า

ฟางอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม

ทำเมนูอะไรแล้วอร่อยนะจ๊ะ